งูค่ะคุณนั่งปลดทุกข์อยู่ดี
จู่งูมันโผล่มามาจากชะโครก
มากัดมาฉกให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ
มันก็มุดหายกลับไปในคอหารเลย
นี่ผู้หญิงคนนี้คือผู้บาดเจ็บค่ะ
ใช่ฮะถูกงูฉกงูกัดตรงข้อเท้า
ใช่ค่ะชื่อนางสาวนันวันนะคะอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเธอเนี่ยเธอไปหาเพื่อน
แล้วเพื่อนก็เป็นแฟนกับเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ
อยู่ที่หมู่บ้านภูนทรัพย์ที่สมุทรปราการ

บอกว่าปวดปัสสาวะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เออแล้วช่วงนี้โดนงูกัดเพราะตอนนั้นเธอนั่งยองทำธุระ
ทีนี้มันมีงูสีดำตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ
โผล่ขึ้นมาจากคอหารแล้วก็มาฉกเข้าที่ข้อเท้าซ้าย
หกแผลนะคุณแล้วงูมันก็มุดกลับเข้าไปในคอหารตามเดิม
ตัวเธอตอนนั้นบอกโอ้โหร้องเลย
แล้วก็นุ่งกางเกงวิ่งออกจากห้องน้ำไปบอกเพื่อน
เพื่อนก็เอาผ้าขนหนูมามัดขาเอาไว้เผื่อที่จะเป็นงูมีพิษไง
เคยเลี้ยงเนธนาลีมาสมัยก่อนเนี่ยเอาก็มาพันมัดเอาไว้ก่อน
คือเธอเล่าให้ฟังนะเธอเพิ่งจะลงไปนั่งยองเอง นะฮะ ใช่
ยังไม่ทันทำธุระเลยเห็นนะว่างูมันโผล่มา
แล้วเธอพยายามจะลุกหนีลุกไม่ทันฮะ
เพราะต้องยืนอยู่บนโถตรงนี้ ซ่วมซึม
แล้วทีนี้งูมันโผล่ออกมากัดเธอที่ข้อเท้าทันทีเลยนะฮะ
เธอรีบวิ่งออกมาจากบ้านแทบไม่ทันนะครับ
แล้วทีนี้ค่ะกู้ภัยก็ไปตรวจสอบไปประถมพยาบาล
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการนะ
แล้วเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหคือเคยเห็นแล้วนะงูตัวนี้โผล่ขึ้นมาหลายครั้งคุณ
เคยโผล่ขึ้นมาในรูท่อน้ำทิ้ง
แล้วก็เลยเอาฝามาปิดท่อรูน้ำทิ้งเอาไว้
แล้วก็เอาลวดเส้นเล็กมาสารเหมือนกับทำเป็นตะข่ายทำเป็นตะแกง
คือพี่ เขาบอกว่ามันโผล่ทุกทางคุณ งูมันก็เลยโผล่ขึ้นมาไม่ได้ไง
คือในห้องน้ำมีรูอะไรมันโผล่มาหมด
ตัวเจ้าของเลยบอกมันไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่า
หรือไม่รู้ว่ามันแบบมุดอยู่ตรงรูไหนกันแน่
เขาก็พยายามนะบางรูที่เป็นท่อเนี่ย
ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอากาวไปหยอดเอาไปปิดให้หมดเลย
รูก็ทำตะแกรงปิดเลยด้วยฝีมือของตัวเองเอาลวดมาทำตะแกรง
คือทำอะไรได้ทำเอาไว้ก่อนแล้ววันที่เกิดเหตุด้วยกันนะนะ
ก่อนที่เธอคนนี้จะมาประสบเหตุเนี่ยนะตอนเช้าเมื่อวาน

ก็เจองูโผล่มาจากคอหาดแบบนี้ เอาน้ำยาล้างห้องน้ำราดราดราด
แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่โผล่มาเลยทั้งวัน
นักข่าวถามว่าพี่ตัวมันโตไหมตัวมันใหญ่ไหม
ตัวเจ้าของบ้านบอกว่าตัวไม่ใหญ่มาก
ตัวน่าจะเท่านิ้วชี้ตัวเล็กหน่อย
แล้วก็นักข่าวก็ถามว่าแล้วมันแผ่แม่เบี้ยไหม

เออมันอาจจะเป็นลูกงูแล้วก็อาจจะไม่ใช่งูมีพิษ

ตรงกับที่ทางคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็บอกว่าจริงงูสีดำตัวนี้มันตัวไม่ได้ใหญ่มาก

แต่ทีนี้พอโดนฉกโดนกัดเข้าก็คิดว่า
งูตัวนี้มันอาจจะมุดมาตรงช่องแตก
เพราะว่าพื้นบ้านเนี่ยมันซุดตัวแล้วซุดตัวเยอะด้วย

ทีนี้ก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขช่องที่งูมันอาจจะเข้ามาได้
แล้วจริงตอนนี้นะในพวกแบบตามร้านขายที่พวกวัสดุก่อสร้างต่าง
เขาจะมีพวกตะแกงที่ป้องกันพวกงู
ที่จะเอาไปใส่ไว้ในพวกชักโครกอะไรแบบนี้
แต่พี่เขาเล่ามาแบบนี้เขารู้เลยว่าข้างใต้มันชำรุด

พื้นมันซุดตัวเป็นเมตรเลยเขาเคยลงไปส่องนะ
ว่าโอ้โหพื้นตรงนั้นเป็นโพรงใหญ่มากนะครับ
แล้วก็ตรงท่ออะไรต่างข้อต่อมันหักข้อต่อมันแตกแล้ว

ทีนี้ก็คงต้องไปถมพื้นข้างใต้ห้องน้ำแหละ
คือเอาจริงเขาบอกว่าก่อนจะถมพื้นต้องไปจัดการเรื่องงูก่อนนะ
คือจัดการงูให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยถมค่อยซ่อมแซมตรงจุดนี้นะคะ